รณีที่เด็กนักเรียนหญิงอายุ สิบเก้า ปี

แต่ว่าอาจจะเข้าเรียนไม่ได้

ซึ่งแม่ก็ยืนยันว่าลูกไม่เคย

วันนี้ก็ปรากฏว่าพาน้อง

ผู้ปกครองของนักเรียนหญิงอายุ สิบเก้า ปีนะคะ พาน้องไปตรวจร่างกายซ้ำที่โรงพยาบาลศูนย์บุรีรัมย์
ซึ่ง หมอก็ตรวจให้อีกครั้งหนึ่งเพื่อให้ทราบผลที่ชัดเจน
หลังจากผลตรวจโรงพยาบาลนางรองเมื่อ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมที่ผ่านมา
พบสารเมทแอมเฟตามีน ซึ่งเป็นชนิดเดียวกันกับยาบ้าในปัสสาวะนะคะทำให้สามารถ
ทำให้ไม่สามารถออกใบรับรองแพทย์เพื่อนำไปประกอบการมอบตัว
เข้าเรียนคณะเพศศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นในวันที่ สามสิบ พฤษภาคมนี้ได้
ซึ่งแม่เนี่ยก็เชื่อว่าผลมาจากการที่ลูกเนี่ยกินอาหารเสริมผิวขาวที่ซื้อมาจากอินเทอร์เน็ตค่ะ
ล่าสุดคุณผู้ชมคะผลตรวจไม่พบสารเสพติดในร่างกายนะคะ
ซึ่งน้องเองก็ยอมรับว่าดีใจที่ตรวจคราวนี้ผลตรวจเป็นลบ
และขอยืนยันว่าไม่เคยไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด
นำหลักฐานใบรับรองแพทย์ไปมอบตัวค่ะ
ผลนี้ไปไปไปเขาเรียกอะไรไปมอบตัวได้เลยใช่ไหม ได้ค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวต้องรอรอใบออกอีกทีค่ะ อ๋อแล้วแล้วเมื่อกี้เราตรวจเฉพาะตรวจปัสสาวะหรือตรวจเลือด

ก็มีแต่รอไปสัมภาษณ์อย่างเดียวเลยค่ะ
ขณะที่ผู้อำนวยการโรงพยาบาลบุรีรัมย์นะคะได้เปิดเผยว่าการตรวจในครั้งนี้
เพื่อยืนยันว่ามีสารผิดปกติในร่างกายหรือไม่
หลังจากที่ไปโรงพยาบาลแรกแล้วพบเมทเอมเฟตามีนก็เกิดความสับสนนะคะ
แต่ว่าระยะเวลาผ่านมาแล้วอาจจะพบหรือไม่พบก็ได้
หากผลตรวจเป็นลบแพทย์ก็สามารถออกใบรับรองแพทย์ให้ได้นะคะ
เจ้าหน้าที่สาธารณสุขก็ไปเก็บตัวอย่างผลิตภัณฑ์สองกระปุก
นำไปตรวจสอบอย่างละเอียดที่ศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์นครราชสีมา
คาดว่าไม่เกินหนึ่งสัปดาห์ก็จะรู้ผลนะคะ ทีนี้ไปสัมภาษณ์ตัวแทนผลิตภัณฑ์เขาก็ยืน
จะเป็นของปลอมค่ะ ไปถามรองเลขาธิการอยนะคะ ก็ส่งเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบ
พบว่าเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารทั่วไปไม่มีสรรพคุณตามที่อ้างให้ผิวขาว
ไม่น่าจะมีส่วนผสมของเมดเอ็มเฟตามีน
แต่ว่าถ้าเป็นผลิตภัณฑ์ที่อ้างว่าลดความอ้วนก็อาจจะมีโอกาสพบได้
ก็มีโอกาสได้ผลบวกลวงนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วไม่มีสารเคมี
แต่ว่าผลออกมาเป็นบวกการตรวจเบื้องต้นมีโอกาสได้ผลลวง
และพบบ่อยกับพวกยาลดน้ำมูกนะคะ